กวนกีฬา

ยังนะครับโอ้โหจิกแน่นผ่อนบ้าน บอกถึง

แฟนก็เข้ามาเรื่อยๆต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นะหนึ่งเดือนนะครับเรามีแฟนของเรานะครับเข้า
มานี่ชมเหรอฮะ ชมเหรอ ชม ชมครับผมชมเลย ชมว่าแบบว่าพิธีกร พี่หอยเนี่ยหน้าตาดีเออ อ๋อ
น่ารักมีฟงมีแฟน เดี๋ยวยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วโป้งครับผมแต่ ว่ามา แต่ว่ามา โอ้ยรายการดีอยากยกนิ้ว ให้ นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง อย่านะอย่าไปทางนั้นนะอย่างเดียวอย่าไปทางนั้น ขอให้มาทางนี้เอาไว้ มีอะไรเขาเขามีอะไรบ้าง มีแฟน คลับ มามาเป็น แต่มาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะ มาอย่างนี้เป็นคำถาม ที่ผมจะต้องแอะ เพราะว่าจะให้พี่หอยตอบ ฝากถามคุณหอย อะเขาถามอะไรคะเขาถามอะไร อืมได้ครับ

คำถามต่อมานะครับจาก กิตติคุณ underscore เตอ่าเตชาติ อ่า

เตชาติคุณกิติคุณเตชาติถามมาว่านักกีฬาเกลียดอะไรมากที่สุด
นักกีฬาเกลียดการโกงกัน
โกงก็ไม่ถึงขนาดนั้นยังพอรับได้

ว่ามันมันคือมันไม่ใช่พอรับได้แต่แบบว่ามันตัดสิน

คำตอบก็คือสถิติ
เพราะว่ามีคนจ้องแต่จะทำร้าย

กิติคุณ เราดีใจนะที่ได้รู้จัก
เรามีเพื่อนสองคนแล้วนะ
หวังว่าเราเจอแค่ในโลกโซเชียลพอนะ
ในโลกความเป็นจริงเราจะเจอกันอีกเลย

ครับผมยังไงส่งมาอีกนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ยังให้เขาส่งมาอีกเหรอ ส่งมาอีกดีชอบชอบ

มีอีกไหมมีอีกไหม ลำดับที่สาม
อันดับที่สามจากคุณชายกลางบ้านบึ้ม
อันนี้ อันนี้พูดจากชื่อเขาจริงๆ ชื่อ Facebook จริงๆ
ถามว่านักมวยคนไหนกำลังจะตามหาที่พัก
ตามหาที่พัก
เราต้องดูดีๆคนไหนที่แบบว่ากำลังจะย้ายที่อยู่ใหม่อะไรอย่างนี้เปล่า อ๋อ อ่า

หอ เออ จงจองหอนี่เหรอ

เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

ทำไมจำได้อะ แต่คือใกล้เคียงได้เลยแต่คำตอบก็คือว่าคุณสมจิตจ้องจองหอ

ดีใจที่ผมจองคุณได้สมจิตจองจอ

ส่งเข้าไปอีกนะครับผม ชอบมาก ส่งมาเยอะๆค่ะ เหมือนแบบว่าแบบ
เขาชอบถามไงดาราคนไหนแบตหมดตลอด
ไม่รู้นึกไม่ออกแบตหมดตลอด

ฮะ

แล้วเดี๋ยวพี่หอยจะเอามาตอบ ครับผม

ทำเอาสามพิธีกรอึ้งกันไปเลย
ยังไงก็ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะนะครับ

หลังจากที่ได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้รักษาประตูฟุตซอล
จากพี่เดียวกันไปแล้วเราไปชมกันต่อดีกว่า
ว่าวันนี้พิธีกรทั้งสามคนมีเกมอะไรสนุกๆมาให้เล่นกันบ้าง
มาถึงการแข่งขันเกมของเรากันแล้ว

เราแข่งธรรมดาไม่ได้ครับพี่หอย แต่ คุณต้องเลือก แล้วฝึกทำไม อะ
ท่าหนึ่งในสามท่านะครับ set position ที่ผมได้สอนคุณไปนั้น ครับผม ครับผมครับผม
ตั้ง position ตัวเองก่อนที่จะเตะฟุตบอล
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของเกมมหาสนุกกันแล้วนะครับ
ทั้งสามพิธีกรจะต้องผลัดกันเตะลูกบอลเข้าโกลห่วง
พร้อมออกลีลาท่าทางตามที่พี่เดียวได้สอนไว้เมื่อช่วงที่แล้วด้วย
โอ้โหโดยแต่ละคนจะมีสิทธิ์เตะลูกบอลได้เพียงคนละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วเราตามไปลุ้นกันว่าใครจะสามารถทำประตูได้ในครั้งนี้

พร้อม
พร้อมไป
เฮ้ย เฮ้ย

นี่เป็นการวางผ้าที่ถูกต้องอย่างที่คุณบอกเลย
โอ้ย

ไหน โอ้ย โอ้โห
กินไปแล้วเท่ากันด้วย

พี่ผมบอกแล้วว่าคือเท่าจริง
น่าจริงเอาความให้เข้าอีกที
เฮ้ยกติกามันคนละลูก
เป็นอย่างนี้ทุกสัปดาห์ว่าหมดเวลาอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผมกวนกีฬา
แล้วก็อย่าลืมนะคะไปติดตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ค กวนกีฬาด้วยนะคะ
เข้าไปกดติดตามแล้วก็ส่งคำถามกวนมาถามพี่หอยได้
หรือว่าจะมาร่วมสนุกดูเบื้องหลังการถ่ายทำของพวกเรา

ถนนจะสว่างด้วยเสาไฟ

แต่หัวใจจะสว่างด้วยเสาร์อาทิตย์ครับ
ทำไมต้องเสาอาทิตย์

แน่นอนเหมือนทุกวันเสาร์ดูรายการเราถูกต้องเปล่า

สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขครับผม
ไปโดดไปโดด
ฝึกท่าแล้วว่องไวฝึกท่า เฮ้ยเฮ้ย